คุณว่าไหมว่าประเทศเกาหลีเนี่ย
เขาเดิมเขามีคอลลับชั่นเหมือนประเทศไทยเลยครับ
และในปัจจุบันเนี่ยคอรัปชั่นเขามีนะครับ

ถามว่าประเทศไทยเราเนี่ยจะทำยังไงให้คอร์รัปชันหรือการโกงกินเนี่ยน้อยลง
คุณภาคภูมิอาจจะบอกวิธีเรามีปปชนี่

แต่ทำไมมันยิ่งทีมันดูยิ่งเยอะขึ้นล่ะ
ใช่ไหมเรื่องจีนเทามันมาได้ยังไง
มันจ่ายตมแล้วมันอยู่ได้ยังไง
ใช่ไหมบ่อนพนันออนไลน์เนี่ยมันต้องจ่ายอยู่แล้วถ้ามันไม่จ่ายมันจะเติบโตใหญ่อย่างนี้ได้ยังไง
หรือแม้กระทั่งเล็กด่าน ด่านจราจรข้างถนนน่ะ ก็ยังจะเอาจากนักท่องเที่ยวเลยอะ
แสดงว่ามันเป็นเครื่องพิสูจน์ชัดแล้วว่าโดยระบบขององค์กรในบ้านเราเนี่ย

ถูกต้องเอาละทีนี้เราหันไปดูในเรื่องของนักการเมืองพรรคการเมือง
ใกล้จะเลือกตั้งบรรดาภาคการเมืองก็ออกมาดีดสีตีเป่า
แต่ถามว่าก่อนหน้านั้นคุณอยู่ในสภาเนี่ยคุณซื้อตัวไหมคุณซื้องูเห่าไหม
อ้าว คุณอย่าบอกนะว่าคุณไม่ได้ซื้อถูกไหมนี่ก็คือแกนกลางของระบบประเทศเราว่า
ถ้าคนต่างๆเหล่านี้เราซื้อได้เมื่อเขามาเป็นสสเราก็รวมกันแล้วไปต่อรองรัฐบาล
และเราก็เป็นเจ้าของกระทรวงสั่งการได้โดยที่มีระบบหัวประมูลแบบที่ผมยกตัวอย่างให้
มีคนอย่าง สุขสำรวย หรือมีเรื่องอย่างรถไฟสายสีส้ม
คุณเห็นไหมระบบการต่างเนี่ยจะเป็นการทำงานโดยการเอื้อประโยชน์ของนักการเมืองเพื่อนักการเมืองโดยนักการเมือง
ไม่ใช่เพื่อประชาชนถ้าคุณอ้างว่าเพื่อประชาชนไหนล่ะไหนล่ะรถไฟสายสีส้ม
ถ้าเลือกไปมันโดนไปอีกหกหมื่นกว่าล้านกัญชาที่เอาแค่กฎกระทรวงออกมาใช้
เขากระโดงตัวคุณยังไม่ยอมออกเลย แล้วคุณจะไปทำอะไรได้
สิ่งต่างๆที่ผมพูดเนี่ยคุณภาคภูมิท่านผู้ชมครับเป็นการตอบโต้จากประชาชนไปสู่นักการเมือง
แต่ทีนี้คุณภาคภูมิอาจจะมองผมว่าเอ๊ะแล้วถ้าเป็นประชาชนคนธรรมดาพูด
อ๋อนั่นนั่นไงมันเสียงค่อยไงมันต้องเจอเสียงผมไง
พอเจอเสียงผมตอบโต้เนี่ยคุณจะเริ่มรู้สึกแล้วพักการเมืองจะเริ่มรู้สึกแล้ว